ไปดูพื้นที่ต่างนะครับที่ได้รับความเสียหายจากพายุปลาบึกนะฮะ
หลายจังหวัดทางภาคใต้หลายอำเภอหลายพื้นที่นะครับ
เดี๋ยวจะได้ไล่เรียงดูกันว่าแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ
เราเริ่มต้นไปดูที่นครศรีธรรมราชก่อนนะฮะ
เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่พายุเข้าเลยนะครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชทางอำเภอปากพนังนะครับ
นี่เป็นภาพที่เป็นความเสียหายนะครับในตำบลปากนคร
บนพื้นที่ถนนสายนครศรีธรรมราชปากนครไปจนถึงชายทะเลระยะทางกว่าสิบกิโลเมตร
ได้รับความเสียหายเป็นบริเวณกว้าง
น้ำท่วมขังตามถนนแล้วก็ซอกซอยต่างก็มีเยอะนะครับในเขตเทศบาลนครศรีธรรมราช
แต่ว่าตอนนี้ระดับน้ำก็ลดลงเรื่อยแล้วหลังจากเจ้าหน้าที่ใช้เครื่องสูบน้ำ
และเครื่องผลักดันน้ำระบายน้ำออกจากพื้นที่เพื่อลงสู่ทะเล
ขณะที่ทุกหน่วยงานและจิตอาสาได้ไปช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ส่วนประชาชนที่อาศัยตามศูนย์อพยพทุกแห่งก็เดินทางกลับบ้านแล้วไปสำรวจความเสียหาย
สะอาดซ่อมแซมบ้านเรือนของตัวเองเพราะว่าท่านผู้ว่านครศรีธรรมราช
วันนี้ก็อนุญาตให้ทุกคนกลับเข้าบ้านได้แล้วนะครับ ขณะเดียวกันตำรวจ ที่ปากพนังนะครับ
ได้รับแจ้งว่าพบศพนางจุ่มผู้ร้อยอายุห้าสิบเจ็ดปี จมอยู่ในหนองน้ำที่หมู่ห้าตำบลหูล่อง
ไปตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้นไม่มีบาดแผลตามร่างกายนะครับคาดว่าคงจมน้ำเสียชีวิต
เสียชีวิตมาแล้วประมาณหกถึงแปดชั่วโมง ญาติผู้ตายบอกว่านางจุ่มออกจากศูนย์อพยพ
เพื่อจะไปตามหาลูกตั้งแต่สี่ทุ่มของวันที่สี่มกราคม เพราะเป็นห่วงลูกว่าจะได้รับอันตรายจากพายุนะฮะ
ทีนี้พอออกไปหาลูกเนี่ยตัวนางจุ่มเองก็หายไปเลยนะครับมารู้อีกทีก็คือเนี่ยแหละฮะเจอเป็นศพ
คาดว่าอาจจะเป็นลมวูบแล้วก็ตกลงไปในน้ำหรือไม่ก็ถูกกระแสน้ำ
พัดตกลงไปในหนองน้ำแล้วก็เสียชีวิต ส่วนที่สุราษฎร์ธานีนะครับ
วันนี้ร้อยโทสมชายเรืองจันทร์ในอำเภอกาญจนดิต
พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบบ้านของนายสุวิทย์บุญเหลือ
อายุห้าสิบสี่ปีอยู่ในพื้นที่หมู่สิบตำบลคลองสะ
หลังจากบ้านถูกน้ำป่าที่ไหลเชี่ยวซัดหายไปกับกระแสน้ำ
เสียหายทั้งหลังครับเจ้าของบ้านเนี่ยอยู่กับภรรยาสองคน
ก็อยู่กันมานานสามสิบปีแล้วก่อนวันจะเกิดเหตุ
มีคำเตือนเรื่องพายุปลาบึกก็อบพยพกันไปอยู่ที่บ้านลูก
ที่อำเภอศรีชนนครศรีธรรมราช
เมื่อวานนี้ห้ามกราคมก็กลับมาดูบ้านนะ
พบว่าบ้านถูกกระแสน้ำพัดพังหายไปทั้งหลัง
ก็ได้แจ้งผู้นำท้องถิ่นให้มาช่วยเหลือ
พังเสียหายไปแล้วกว่าสี่ไร่ต้นปาล์มน้ำมันล้มไปกับกระแสน้ำ
ครั้งนี้ก็กว่าร้อยต้น นอกจากนี้ถนนในซอยถ้ำหลวด
ก็ถูกกระแสน้ำตัดขาดรถไม่สามารถสัญจรได้
ทำให้ชาวบ้านสองหมู่บ้านเกือบร้อยครัวเรือน
ในพื้นที่นี้ได้รับความเดือดร้อน วันนี้มาตรวจสอบตรวจดูพื้นที่ความเสียหายบ้านของนายสุวิทย์บุญเหลือ รัษฎรหมู่ที่สิบ บ้านปะหายตำบลคลองสานนะครับ เนื่องจากถูกน้ำป่าพัดบ้านพังทั้งหลังนะครับ มาดูมาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจแล้วก็ สำรวจความเสียหายทั้งหมดแล้วก็จะได้รายงานจังหวัด
ตามขั้นตอนของทางราชการต่อไปนะครับ เส้นทางตอนนี้ถนนก็ถูกน้ำพัด เสียหายไม่สามารถสัญจรไปมาได้
ไม่สามารถใช้รถยนต์ได้ต้องเดินเท้าอย่างเดียว
ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานีนายวิชวุฒิจินโต
พร้อมเหล่ากาชาติและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ลงพื้นที่มอบถุงยางชีพให้กับผู้ประสบภัยนะคะ
ในพื้นที่อำเภอบ้านนาเดินและอำเภอบ้านนาศาล
มอบถุงยางชีพกว่าสามร้อยชุด
ปภจังหวัดสรุปความเสียหาย
ระหว่างวันที่ สามถึงห้า มกราคมในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
มีพื้นที่ที่ประสบภัย สิบเอ็ด อำเภอ สี่สิบแปด ตำบล
หมู่บ้าน ยี่สิบห้า ชุมชน
ประชาชนได้รับผลกระทบกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน
ส่วนความเสียหายอยู่ระหว่างการสำรวจ
กองกำกับการเจ็ดกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ก็ได้นำเฮลิคอปเตอร์ค่ะบินสำรวจนะคะ
ถนนสายสี่ศูนย์แปดตั้งแต่อำเภอสถิงพระ

จนถึงแหลมตะลุมพุกจังหวัดนครศรีธรรมราช
เพื่อสำรวจความเสียหายในภาพรวมค่ะ
ก็มีต้นไม้มีเสาไฟล้มเสียหายอยู่หลายจุดนะคะ
จุดก็มีปัญหาหน่อยเพราะว่าไปล้มขวางถนน
ถนนสายสี่ศูนย์แปดทั้งขาขึ้นขาล่อง
เจ้าหน้าที่ได้เคลียร์สิ่งกีดขวางออกจากถนนแล้ว
แต่พื้นที่แหลมตะลุมพุกยังมีความเสียหายของบ้านเรือนประชาชน

ซึ่งตอนนี้หน่วยงานต่างอยู่ระหว่างการเข้าให้ความช่วยเหลือ
ส่วนเหตุการณ์เรือประมงที่ถูกคลื่นซัดจมในอ่าวปัตตานี
ระหว่างเดินทางกลับเข้าฝั่งที่หลบพายุปลาบึก
บริเวณแหลมตาชีอำเภอยะริงตั้งแต่สี่มกราคมที่ผ่านมา
เหตุการณ์นี้เราก็รายงานมาอย่างต่อเนื่องว่ามีลูกเรือหกคนตกลงไปในทะเล
คนว่ายน้ำเข้าฝั่งแล้วมีเจ้าหน้าที่มาช่วย
ศูนย์หายไปสองพบศพหนึ่งศพแล้วก็ล่าสุดพบอีกหนึ่งศพแล้วนะคะ
เสียชีวิตสองศพจากเหตุการณ์นี้
ศพล่าสุดที่พบก็คือที่บริเวณชายหาดบ้านปาตาบูดีหมู่สามตำบลแหลมโพ
เจ้าที่ก็บอกว่านี่แหละค่ะก็น่าจะเป็นลูกเรือประมงลำนี้
ซึ่งก็ส่งศพไปตรวจพิสูจน์ให้แน่ชัดเพิ่มเติมนะคะ

ก็พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบไปด้วยก็ประจวบคิริขันด้วยนะฮะ
แม้ว่าพายุจะไม่ได้เข้าโดยตรงนะครับแต่ก็มีผลพวงนะครับ
ที่โรงพยาบาลบางสะพานที่ประจวบคิริขันวันนี้นะครับ
กำลังทหารกับตำรวจตระเวนชายแดนพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
ก็ได้เร่งทยอยนำเครื่องมือแพทย์อุปกรณ์เวชพันธ
รวมถึงอุปกรณ์สำนักงานที่ขนย้ายไปไว้ยังอาคารหกชั้น
กลับมาลงกลับลงมายังพื้นที่ปกตินะครับ
เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดให้บริการวันพรุ่งนี้
แล้วก็เตรียมปิดโรงพยาบาลสนามที่ตั้งไว้ที่โรงเรียนบางสะพานวิทยา
หลังจากสถานการณ์ในพื้นที่กลับสู่ภาวะปกติแล้ว
เบื้องต้นตอนนี้ก็ถือว่าคลี่คลายแล้วนะคะ
แล้วก็บางพื้นที่ก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติ
หลังจากนี้ไปก็อย่างที่ได้บอกคุณผู้ชมไป
ก็ต้องสำรวจความเสียหายในภาพรวม
พื้นที่ไหนเสียหายหนักก็ต้องช่วยกันฟื้นฟูเยียวยานะคะ